มาพูดกันเรื่องละครต่อเลยที่เดียวกันนี่แหละค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเจอนางเอกสาวสวยนะจ๊ะแก้วจริญญามา
เขาบอกว่าพักหลังออกงานถี่คิวงานนางก็แน่นละครนางก็เยอะ
แล้วเห็นว่าล่าสุดเนี่ยหลายคนก็จิ้นว่าเออไหนความรักคู่นี้มันดูสุขงอมสุขงอมนะ
ใกล้จะออนแอร์แล้วด้วยนะคะและล่าสุดของล่าสุดค่ะ
เตรียมลงละครเรื่องใหม่อีกประกบกับพระเอกคนไหนรู้ไหมพี่แจ

พระเอกที่ว่าก็คือนี่แหละค่ะยืนอยู่ข้างโทนี่รา
แก่นค่ะไหนก็เป็นแฟนกันแล้วก็เล่นกันไปด้วยกันเลยนะคะเจอกันในละครแบบนี้

เขินไหมเล่นละครกับแฟนอะ
เราเราถ่ายแบบอะไรที่มันซีเรียสกับคนที่สนิทมากๆ
พอมองหน้ากันมันก็จะแบบมีความขำเล็กอยู่ในใจ
มองหน้าแล้วก็ขำกันเล็กอยู่ในใจจ้า
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะงานแน่นเหมือนกันนะคะ
ออมสุชาโพสต์ภาพสวีทกับหวานใจคุณแอมพิธานเนาะใช้แคป
หวานหวานทำงานสามสิบวันได้พักหนึ่งวันมันก็ดี

ไม่รู้ว่าดีเพราะคนในภาพหรือเปล่านะจ๊ะไปฟังออมหน่อยค่ะ

ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะออมหน้าสวยนะ
ก็แฮปปี้ค่ะแต่ว่าคือเขาเป็นคนง่ายอะค่ะ
คือให้ทำอะไรก็ทำปกติผู้ชายก็จะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเนอะ
ใช่ไหมเราก็จะอย่างตากล้องบอกว่ามาถ่ายรูปกันหน่อย
เขาก็ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยนั่งเดี๋ยวหันไปทางนี้
เดี๋ยวยิ้มหน่อยนะเอามือจับนี่ทำหมดอะไรอย่างนี้เออง่าย
จริงเขาจะบอกว่าเออออมทำงานหนักไปไหมอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นสินี่ก็
อืมเลือกได้ไหมล่ะบ้านที่กำลังจะสร้าง